คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตกันเรื่องราวของหนุ่มบอยปกรณ์กันหน่อยดีกว่า
หลายคนทราบไปว่าพี่บอยติดโควิด

ไม่ใช่น้องเฟย์ไม่ใช่น้องเฟย์นี่
มากับคุณแม่งามทิพย์ค่ะ
คือเจ้าตัวเล่าถึงช่วงติดโควิดให้ฟังว่า
ก็รักษาตัวตามปกติดีที่ว่าอาการไม่หนักมาก

รับงานได้เลยพาคุณแม่งามทิพย์
มาออกงานด้วยแน่นอนว่างานนี้พี่

คุณแม่ก็ดูปลื้มเอามากเลยนะ
ที่เฮียบอยเนี่ยเขามีคนคุยแล้ว

เคยเจอทีนึงที่ที่สตู
น่ารัก ไม่พูดเลย

เหมือนรู้สึกว่าห่างเหินกับเราไปเลย

แชร์เยอะแท็กบอยด้วยว่าทักไลน์เพื่อนหน่อย

บางทีจะถามเรื่องอื่นร้านอาหารถามเรื่องธุรกงธุรกิจนางหายไปเลย

ชดเชยเวลาไงเพราะว่าติดโควิดรักษาตัวอยู่หลายวันไง
นะคะก็ตอนนี้มีเวลาก็ต้องให้น้องเฟย์เยอะ
แล้วก็คุณแม่ตอบน่ารักนะคุณแม่บอกว่าดีมากเลย
ทั้งนี้ค่ะเฮียบอยก็เล่าถึงวาเลนไทยแรกของเฮียบอยกับน้องเฟย์

บอยบอกก็อย่างที่รู้กันเนาะไม่ได้ไปดินเนอร์ตรงวัน
เป็นเพราะว่าติดโควิดแต่ก็ส่งดอกทานตะวันไปให้น้อง
แล้วพอหายดีค่ะก็เลยนัดไปฉลองย้อนหลัง
แฮปปี้มากเลยเป็นโมเมนต์ที่ดี
แล้วชมฝ่ายหญิงไม่ขาดเลยนะบอกว่าน้องเฟย์เนี่ยนะ
เป็นคนที่ยิ้มและโลกสดใสมากเลย
เราก็เลยถามหน่อยสเตตัสสถานะตอนนี้เป็นยังไงนะคะ
ไปดูอาการคนคลั่งรักเขาตอบคำถามค่ะ
จริงก็คือรู้สึกว่าเหมาะกับเหมาะกับ

ผมก็รู้สึกว่าเฟย์เขาก็เหมือนดอกทานตะวันด้วยเนาะ
คือเขาก็แบบมีความสดใสยิ้มแล้วโลกสดใสอะไรอย่างนี้
ไม่แล้วเราชอบนั้นของเขาด้วยอะไรอย่างนี้ครับใช่

ก็รู้สึกว่าเขาเหมือนดอกทานตะวัน
ยังยังยังไม่ได้ขอเขาเป็นแฟนอะไรอย่างนี้

ผมเองผมเป็นคนที่แบบไม่ได้

ทำไมพูดภาษาอังกฤษปกติก็ง่ายนี่
เขาบอกว่าน้องเฟย์เนี่ย

เหมาะกับดอกทานตะวันที่เหมือนแบบยิ้มแฉ่งรับยามเช้าทุกวัน
แล้วเขาก็บอกว่าอีกความหมายหนึ่งของดอกทานตะวัน

โอ้โหความหมายดี เขาคิดมาแล้ว

วยพรให้ความรักครั้งนี้นะคะหนุ่มบอยค่ะ